ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ที่นครราชศรีมาก่อนนะครับ

ช่วงกลางดึกของคืนวันพฤหัสนะฮะ

สักตีหนึ่งกว่าเกือบตีสอง
หน้าร้านอาหารกึ่งผับแห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ที่มีเหตุทะเลาะกันแล้วก็ยิงกันเสียชีวิต

เริ่มต้นจากในร้านสองกลุ่ม

แล้วก็ไป เหล่หญิงโต๊ะเดียวกัน
ก็เลยมีปัญหากันเกิดขึ้นนะครับ
ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยนะครับ
ก็คือนายอิทธิกรโสภากุล
อายุสามสิบหกปีกระสุนเข้าที่ศีรษะเลยนะครับ

มีเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปี
ถูกยิงเข้าที่บริเวณท้องด้านซ้ายทะลุหลัง
มีนายดานัยแสวงนอกอายุ
ถูกยิงเข้าที่แขนด้านซ้าย

นะหัวร้างข้างแตกอายุระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี

เมื่อวานนี้ ทาง กลุ่มผู้บาดเจ็บ
เขาก็บอกว่าโอ้โหมันชุลมุนวุ่นวายตอนนั้น

ที่โต๊ะใกล้ใกล้กันแล้วก็เหมือนกับ

ปรากฏว่าวันนี้ตำรวจสพพิมาย

ไปควบคุมตัวได้สองคนนะครับ

อายุสามสิบห้ากับนายเอกลักษณ์
อยู่สบายอายุยี่สิบหกนะครับ

นายสุเทพกับนายเอกลักษณ์

ที่ก่อเหตุทะเลาะวิวาสกับกลุ่มคนเจ็บคนตายจริง

ไม่ได้เป็นคนยิงฝ่ายตรงข้ามเลย

แล้วก็ยิงใส่กลุ่มเขา

ต่างฝ่ายก็ต่างวิ่งหนีเอาตัวรอด

ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาได้ยังไง
ทีนี้ถ้าย้อนไปฟังตามคำบอกเล่า

ก็คือนางสาวอรุณภาค

เป็นน้องสาวของนายอิทธิกรผู้ตาย

กลุ่มของพวกเธอกับพี่ชายที่เสียชีวิต

ก็มาดื่มกินมาเที่ยวที่ร้านอาหาร

กลุ่มผู้ต้องหากลุ่มของนายสุเทพกับนายเอกลักษณ์
ที่ถูกจับได้ในวันนี้นะ

แล้วใกล้กับทั้งสองโต๊ะมันมีโต๊ะของผู้หญิงที่เข้ามากันสามคน
ปรากฏว่าผู้ชายทั้งสองกลุ่มเนี่ยเขาก็ มองหญิงโต๊ะเดียวกัน

ฝ่ายของโต๊ะยี่สิบคนโต๊ะของ นายสุเทพกับนายเอกลักษณ์
ได้เดินไปเพื่อจะคุยกับหญิงสาวสามคน
แต่มันต้องผ่านโต๊ะของผู้ตายก่อน
แล้วก็มีปากเสียงก่อนจะนำไปสู่การทะเลาะวิวาดกัน

ซึ่งน้องสาวผู้ตายบอกว่าพอตะลุมบอลกันแล้วเนี่ย
มันมีเสียงปืนดังขึ้นสามสี่นัด
แล้วทุกคนก็ต่างฝ่ายก็ต่างวิ่งหนีออกนอกร้าน
มีเสียงไล่ยิงกันจนมีคนเจ็บมีคนเสียชีวิต
ซึ่งไม่ได้มีเรื่องบาดหมางไม่รู้จักอะไรกันมาก่อน
นี่แหละมาเขม่นกันก็ในร้านก็คือเรื่องไปจีบหญิงโต๊ะเดียวกันนี่แหละ
ทีนี้ค่ะมีคลิปหนึ่งที่ก็น่าจะเป็นหลักฐานได้เป็นอย่างดี

เพราะว่ามีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาโพสต์คลิปเอาไว้อะค่ะ
เขาถ่ายเอาไว้ช่วงจังหวะเกิดเหตุ

นี่ สามสี่นัดในร้านแล้วก็ชุลมุนวุ่นวายเลยทีนี้
หลังจากนั้นสักสิบวินาทีเสียงปืนดังขึ้นอีกสองนัดนะคะ
เดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันหน่อยสักประมาณเกือบนาทีได้ค่ะ
เเตอเตอ
อยู่ใกล้โปรโกะ
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป
ก็เลยชุนละมุนกันเลยนี่เป็นภาพภายในร้านนะคะ

แล้วคนถ่ายคลิปเขาก็เขาก็อยู่ด้านที่ปลอดภัยมันก็เห็นแค่ตรงนี้
ก็ลองฟังฟังเสียงปืนดูก็สักห้าหกนัดได้นะ

อันนี้เป็นคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านค่ะ
หน้าร้านเลยนะ อ่า เราเห็นในร้านแล้วเรามาดูหน้าร้านค่ะ
กลุ่มวัยรุ่นออกมาจากร้านแล้วก็มาต่อยกัน

แล้วก็มีแบบถือเก้าอี้ฟาดใส่กัน
ขณะที่นายอิทธิกรผู้ตายเขาถูกทำร้ายจนล้มลงไป
แล้วก็ลุกขึ้นแล้วเหมือนกับเหมือนกับชูปืนขึ้นนี่

ใช่ กำลังจะโดนเนี่ย ตอนนี้โดนรุมทำร้ายอยู่นะคะ
แล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วชูปืนเห็นไหม แล้วก็วิ่งไป อ๋อมีปืนคนตายมี
ใช่ถูกทำร้ายล้มลุกขึ้นชูปืนแล้ววิ่งไปทางด้านหลังนั่นนะคะ คือเหมือน
วิ่งไปทางสนามฟุตบอลที่อยู่ใกล้ใกล้กันตรงนั้น คือมีปืน
แต่ก็วิ่งหนีนั่นแหละแล้วตรงนั้นแหละเป็นจุดที่เจอกองเลือดและก้อนหิน
ตกอยู่ แต่ไม่ได้อยู่ในรัศมีของกล้องวงจรปิดคือ อืม

ดูจากภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะไม่เห็นว่ากลุ่มของผู้ต้องหามี
ปืนซึ่งผู้ต้องหาสองคนบอกว่าก็เป็นไปได้ว่าช่วงที่ชุลมุนปืนที่ผู้ตาย
ถืออยู่เองอะค่ะ อาจจะลั่นโดนตัวเองตั้งแต่ตอนล้มไปแล้วแต่
พอลุกขึ้นมาก็ถือปืนแล้ววิ่งไปไงอ๋อแล้วก็ไปล้มตรงนู้นเลยไง คือตรงเนี้ย
ที่ล้มลงไปแล้วปืนลั่นตรงนี้อาจจะยังไม่รู้ตัวก็ได้
ใช่เขาคาดว่าเป็นอย่างนั้น หรือไปตรงจุดที่ไปพบ
ศพนี่ ก็อาจจะไปล้มตรงนั้นแล้วปืนลั่นก็ได้
ก็เป็นไปได้ไม่รู้ว่าปืนลั่นตอนไหนหรือ ปืนจากใครก็ไม่รู้ใช่ไหม มันก็
ต้องไปดูเรื่องของกระสุนคราบเขม่าวดินปืนอะไรต่าง
ต่างนะแต่ว่าผู้ต้องหาสองคนที่ตำรวจเขาควบคุมตัวได้วันนี้นาย
สุเทพกับนายเอกลักษณ์เขาก็บอกนั่นแหละบอกว่าโอ้โหผมไม่มีปืน
แต่ตอนนี้ผมถูกแจ้งข้อหา ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ค่ะแต่จากภาพนี้
ก็จะเห็นแหละว่าใครมีปืนแต่ไม่รู้ว่าปืนที่
อยู่ในมือจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาตายหรือเปล่า อืมมัน
ไปขยายผลใช่นะครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปที่จุดสถานบันเทิงแห่งนี้
นะครับเพื่อจะไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น

นักงานมาสี่ห้าคนมาดูแลร้านนะครับแต่เขาก็ไม่ได้ให้
ข้อมูลอะไรชาวบ้านบอกว่าร้านนี้มีเรื่องกันบ่อยเคย
ถูกสั่งปิดมาแล้วแล้วก็เปิดใหม่เปิดใหม่ด้วยการเปลี่ยนชื่อนะครับ
ทีนี้หนึ่งในคนเจ็บเนี่ยที่ถูกยิงด้วยนะ กระสุนเข้าที่ บริเวณท้องด้านซ้ายทะลุหลัง
เป็นเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปี เมื่อวานคุณเขม ค่ะ
ก็ถามว่าเอ๊ะเข้าไปเที่ยวได้ยังไง คือเราไม่รู้ว่าเขาเปิด ค่ะ
บริการโดยจดทะเบียนแบบไหนนะเป็นเทคเป็นผับ
สถานบันเทิงแบบเต็มรูปแบบหรือเปล่าหรือว่าแค่ร้านอาหารแล้ว

กันเนี่ยนะแต่เอาเป็นว่าเรื่องของ การให้เด็กอายุต่ำกว่า
แปด ปีเข้าไปใช้บริการ ในลักษณะที่
สถานบริการสถานบันเทิงภูมิกับการสภ.พิ
บอกว่ายังไม่ได้ขยายผลไปถึงเรื่องนี้นะครับ เพราะว่า ค่ะ
ถ้าเอาตรงจุดเกิดเหตุก่อนจุดเกิดเหตุ
ที่มีการพบผู้ถูกยิงบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
เนี่ยมันอยู่นอกร้านเนี่ยฮะมันอยู่ตรงเนี้ย ก็เลย
ยังไม่ได้ขยายผลไปถึงเรื่องร้านเปิดบริการจดทะเบียน
ถูกต้องไหมรูปแบบเป็นยังไงมีการให้ผู้ที่อายุไม่
ถึงเกณฑ์เข้าไปใช้บริการหรือไม่อย่างไร แต่ก็ตรวจได้นะ ค่ะ
ผมว่าก็ขยายผลได้ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องขยายผลต่อนะคะ